นาทีนะครับ เราอยู่กับบันเทิงไทยรัฐนะค่ะ
ช่วงนี้เป็นการถ่ายทอดสดเลยดีกว่านะฮะ
สดเลยโดยเฉพาะกับเซเลบนะฮะ
ที่คนไทยทั้งประเทศสนใจและให้ความ

เป็นเซเลปที่เรียกว่าเซเลปร้อนๆดีกว่า
เพราะเพิ่งเข้าวงการได้ปีปีสองปี

แต่เริ่มมีชื่อเสียงดังขึ้นมาเปรี้ยงป้างเลยนะ
แบบเธอก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกัน
แต่จากความสามารถของเธอล้วนเลยนะครับ

อาจจะนึกภาพไม่ออกเอ๊ะคนไหนพิธีกร ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
แล้วเขาก็เคยไปเกิดแจ้งเกิดในรายการเอ่อกิ๊กดูสงครามเพลง ใช่
แล้วก็ไปโด่งดังอีกครั้งหนึ่งในภาพยนตร์เรื่อง หลวงพี่ แจ๊ส หลวงพี่แจ๊ส ค่ะ
หลังจากนั้น ฮะ อู้ ฟู่งานเข้า เพราะว่าเขา ทั้งร้องเล่นเต้นอุ๊ยผล งานเขาเยอะมาก คุณ เพียบ
โอ้โห ใส่เต็มทุกเวทีนะฮะคนเลยจ้างงานเยอะแยะมากค่ะ
ทำให้เกิดบ้านหลังนี้ขึ้นมาฮะ หนูอยากเห็นมากวันนี้ว่านางจะมา
ผ่อน สด ๆแล้วปีเดียวหมดเลย โอ้โห เป็นเป็นน่าจะน่าจะร่วม ยี่สิบ ล้านนะ ทรงเครื่อง ขนาดไหน

เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับผู้สื่อข่าวของเราครับ
น้องนัทอยู่ที่บ้านของเธอแล้วครับฮัลโหล
สวัสดี พี่เปิ้ลพี่ใบตองพี่เชอรี่ สวัสดีจ้าตอนเช้า ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดี

สวัสดี ไปซักผ้าที่ไหนเนี่ยลูก
เธอแต่งตัวอะไรของเธอคะนัท
วันนี้เรามาเป็นเพื่อน บ้านไง เธอจะ
เรามา บุกบ้าน นิกกี้ เธอจะไปทำบุญเหรอคะถือถือกระตังปล่อยปลาดุกด้วย หรืออะไร มา

มาปลอมมาเป็นเพื่อนบ้านก็ต้องมายืมของใช้ส่วนตัวเขานิดนึง
นี่คือจะไปตีซี้พี่เป๊กกี้ว่างั้น ใช่

แต่ดูจากหมู่บ้านแล้วนัทไม่น่าอยู่ได้เลย

พี่ไม่สงสัยทำไมหนูไม่หันหน้าไปหาพี่ไม่สงสัย เอาหันมา

ว้าย โอ้ย อยู่ฝั่งทางนี้

โอ้โหดูข้างหน้าบาปล้วนๆเลย
แต่งตัวเต็มไปไหนเนี่ยเต็มไปไหน
แขกรับเชิญของเราแต่งเต็มขนาดนั้นด้วยเหรอ?

มาเป็กกี้ศรีธัญญาเราต้องสู้ไงเป็กกี้ศรีธัญญา

เดี๋ยวหนูเรียกเขาให้เดี๋ยวหนูเรียกเขาให้ เรียกเขาให้ โอเคโอเค เข้าไปเข้าไป

สวัสดี ฮัลโหล เอ อ ขายเครื่องกรองโอ้เจอแล้ว นะฮะ
อยู่ข้าง๑๐๘๐นิ้วข้าง๑๒๐๐
มา ด้วย ขาย เครื่องกรองน้ำค่ะมายืมอุปกรณ์อาบน้ำนิดนึง
เราจะบินขึ้นไปถ่ายภาพ สวยขนาด
สวยขนาดนี้ ออกมาคุยกันหน่อยได้ไหมล่ะ ดูแหวน ไม่ขี้อวดเลยจริง

นะ นะนะ พี่เป๊กลงมาคุ ยกันหน่อย กราบสวัสดีไทยรัฐทีวีด้วยค่ะ

นี่ถ้าไม่เห็นว่าเป็นไทยรัฐ ทีวีนะคะ ไม่ให้เข้า แล้วค่ะแต่ง ตัวไม่น่ารู้สึกว่าอยู่บนระเบียงบ้านเหมือนลาพันเซล
ไว้ใจ เดี๋ยวพี่เปิดประตูรั้วให้ละกัน เปิดเลยจ้า
ระเบียง แต่นัดไต่ขึ้นไม่ ได้นะคะ ผมขาดเลยค่ะ เชิญ ค่ะ รอรอสักครู่นะฮะ

เรา นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่นี่ นี่นี่ เบนซ์ นาย เฮ้ยเขา กล้าเปิดประตู ให้นัด เข้าไปด้วยนะ โอ้ คันไหนเออ ฮะอุ้ยพี่เปิ้ลดูรถเขาดูรถเขาโอ้ หนุ่ย
นซ์ ป้ายแดงคันใหม่ นั่นแหละ
เงินสด ฮะ นัดนัดนัดนี่ก็ไม่ ได้ว่าอะไร นะ ซูมเลข ซูมเลข ทะเบียนหน่อยสิ ซูม เลขหน่อย ซูมเลข หน่อย วันนี้ยี่สิบ เก้า แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง
นะแป๊บนึง วัดหนึ่งหนึ่งเลขสวยเชียวละ

แล้วทำไมแบบก่อนจะมา ไม่แบบ ไม่บอกให้เตรียมตัวก่อน นี่แบบ ไม่ได้เตรียมตัวอะไร เลยตายแล้วรู้สึกแบบไม่ค่อย มั่นใจ หน้า เนอะก็แบบ มีให้ ดูด้วยสวัสดี ค่ะโอ้ตาย แล้ว ชุดอยู่บ้าน นางเนาะ ดูชุดนาง ตาย ประหนึ่งออกมาจาก เทพนิยาย
ไม่ได้แต่งเหรอ ไม่ได้ติดอะไรเลยไม่ได้แต่งอะไรโอ๊ยตายตายตาย

เดี๋ยวคุณผู้ชมเกลียด อ๋อ โอ้น่า
แต่ง รอ สิแต่งรอตั้งแต่ตี ห้าหกโมง สดสวยจังเลยค่ะพี่เป๊กกี้ อ่า อะ
เปิ้ลนาคอนใบตองเชอรี่พิธีผู้ประกาศของเราอยากคุยด้วยทักทาย
สวัสดีทั้งสามท่านด้วยนะคะ สวัสดีอย่างเป็น ทางสุพรรณก่ ค่ะ

สวัสดีค่ะคุณ สวั
สวัสดีครับเป๊กกี้ครับ

วันนี้ก็ปลาในตลาดแล้วล่ะ ค่ะหน้าเนี่ยค่ะ เอออะไรนะคะ สดกว่านี้ก็ปลาในตลาดแล้วเนี่ยฮะแต่ เช้าเชียว จะเป็นใครแล้วนอกจากเชอรี่นี่ไง ใช่ ค่ะ
ขอบคุณมากนะฮะเป๊กกี้ที่ให้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมถึงบ้านเลยนะครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเช่นกันค่ะพี่เปิ้ลค่ะ
และในวันนี้ก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรา

และบ้านหลังนี้ใช่ไหมที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของเป็กกี้
กว่าสองปี ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของเป๊กหยาดเหงื่อแรงกาย
ไหลจากจักรแล้และขาหนีบทั้งหมดเลยค่ะ
อันนี้ของหนูเลยค่ะทำงานเก็บ
หยาดเหนื่อยแรงกายหลายจากจั๊กแกะแล้วค่ะหนีบทั้งหมดเลยค่ะ

สำหรับคนที่พอเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วสามารถซื้อบ้าน
เรียกว่าเกือบจะเป็นเงินสดนะผ่อนได้ในภายในปีเดียวได้หมด เออพี่เป๊

ถาม ราคาเลยได้ไหม ก็คือว่าต้อง วางแผนดีๆ ขยันมัธยัสถ์ไม่เที่ยวไม่เตร่ไม่เกเรตั้ง
ใจทำงานไปทำงานอย่าไปสาย รักงานที่ทำก็โอเค
แล้วเดี๋ยวงานของเป็กกี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ
นอกจากเป็นพิธีกรรายการต่างๆแล้วนะฮะ
นั่นก็คือการออกเดินสาย ร้องเพลงโชว์ต่างๆ ด้วยใช่ไหม
ใช่หนูว่าเป็นสายอีเวนต์มาตั้งแต่ไหนๆก่อนเข้าวงการบันเทิงการ อ๋อ
เข้าวงการบันเทิงคือเป็นการอัพค่าตัวเวลาไปงานอีเวนต์

งานของตัวเองนะตอนนี้มีมีอะไรบ้าง
เรา มีชื่อเสียงขึ้น คนก็ อยากเห็นเรามากขึ้นงานของตัวเอง เออ
โชว์เราสนุกอยู่แล้วแต่ทีนี้เราจะทำการตลาดยังไง

พัก โฆษณาเนี่ยหนูขออนุญาตขับรถไปที่ไทยรัฐเลยได้ไหมคะ จะได้คุย กันยาวๆไปเลยใช้เวลาเท่าไหร่คะ ที่ไทยรัฐ อ๋อ โอเค ค่ะ จะกลับ มาอ๋อได้ค่ะแล้วแต่เลย พี่เอาไม่ทัน ไม่ทันพักโฆษณาแป๊บเดียวสักครู่ เดียวฮะเดี๋ยว กลับมาครับผม
เอาละครับ เป๊กกี้ครับ เราจะกลับมาคุยกันต่อนะ เป๊กกี้ยังอยู่ในสายกับเรานะ
เป๊กกี้ครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วเหรอ คะ จ้า คุยกันต่อแวะเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยค่ะกระดาษทิชชู่ยังติดก้นอยู่เลย เร็วมาก เช้า เช้าเช้าเช้าเช้าเช้า
นี่ปกติเนี่ยเราต้องต้องทำงานโชว์ในตอนกลางคืนเนี่ยต้องกลับบ้านดึกเช้าเช้าปกติตื่นกี่โมงแล้วทำอะไรฮะ
เช้าเช้าปกติก็บางวันก็ตื่นตีห้าพี่เปิ้ลไปทำงานต่อเลย
คือการนอนเนี่ยเป๊กคิดว่าเอาไว้ตอนพักผ่อนตอนยามเสียชีวิตดีกว่า ฮะเหรอ
ช่วงนี้ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน คือมีงาน เอาไว้พักผ่อนตอนเสียชี

อะไรที่ไหนกี่โมงกี่ยาม ไม่เคยรังเกียจงาน ไม่เคยแบบรู้สึกแบบอุ๊ยตายเหน็ดเหนื่อย

พี่เป๊กทำงานอย่างกับร้อนเงินเอาจริงค่าตัวเท่าไหร่ตอนนี้พูดมาเลยดีกว่า
โทรมาดีกว่าอย่าพูดตัวเลขตรงนี้เลยพี่ก็กลัว

กลัว เออพี่ก็กลัว เดี๋ยวลูกค้าแบบว่าไม่รัก
จะบอกเลยว่าระดับ นี้เนี่ยต้อง มีหลักหลักหลักหลักแสน อ๋อ ค่ะ

แสน ต่อรอง สามพัน เชอรี่ว่าไงนะคะสามพันอ๋อพี่ติดงานแล้วค่ะเชอ
พี่เป๊กกี้หนูถามหน่อยมันมีมันมีกระแสมาดังมากเลย
บอกว่าพี่เป๊กกี้เนี่ยไม่สวยแต่โอนไวจริงป่ะ

โอนไวอะไรพี่มีแฟนแล้วอยู่ที่บ้าน
เฮ้ยตาย แล้ว อยู่ กับแฟน เหรอ เลข บัญชีพี่ติดติดขัดขัดๆอยู่ตลอดเวลา

เพราะว่ายังมีหลายท่าที่รอคุณอยู่
ว้ายอะไรเนี่ยบ้าบอคอหอยพอก

ตอน นี้ อยาก ดูรถเบนซ์ก็เดี๋ยวเปิดได้เลยอันนี้ก็เป็น อยากดู รถคันนี้เนี่ยนี่อันนี้คันนี้คันนี้เหร
คือรถเบนซ์ที่ซื้อเงินสดเลย อันเนี้ยซื้อ เงินสด พี่เปิ้ลค่ะแต่ว่าทีเนี้ยบอกก่อน เลยว่าไม่ได้เจตนาจะแบบว่าใช่คัน นี้แหละจากน้ำพัก น้ำแรง

แต่ว่าอยากให้คนที่จนยากอะเนาะ
จนยากที่แบบว่าคิดว่าตัวเองอะทำไม่ได้

เป๊กเนี่ยสมัยก่อนนะห้าบาทก็ไม่มีพี่เปิ้ล

คือมันไม่ได้คนบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของโชควาสนา
แต่เป๊กบอกเลยว่าโชควาสนาก็เป็นส่วนหนึ่ง

และรู้จักวางแผนในการใช้ชีวิต

จงรักงานที่ทำและทำให้เต็มที่ ค่ะ

พี่เป๊กรบกวนนิด นึงค่ะ ช่วย เดินมา ที่ ป้ายทะเบียนรถนิดนึงได้ไหม คะ ครบมือเลย เจ็ด สี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ด สี่หนึ่งหนึ่งนะฮะอะไร นะคะ
งวดที่ออกงวดที่จะออกงวดนี้เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งหรือเปล่า
ก็เกรงหนึ่งหนึ่งอยู่พี่จริงๆรู้

อยู่กับใครข้างใน รถก็สองคันอยู่กับใครใช้หมด

แต่ว่าไม่ได้มีอะไรกันนะยังไม่ได้แต่งงาน
คนละห้องหรือเปล่าโอ้ตายแล้ว แฟนอยู่ไหมคะ ขอดูหน้า แฟนหน่อย อะไรนะคะ

เดี๋ยวจะพาไปในสวนแฟนอยู่ในสวน

ดี๋ยวเรียกให้ เอาเดินมาในสวนกันไหมคะ ไหนไหนไหน ขอดูแฟน เดินค่ะ แสดงว่า

ค่ะ ขอถามเรื่อง นามสกุล หน่อยนามสกุลเธอไปเออเป็ กกี้

ไหน ชื่อจริงหรือเปล่า นามสกุล นี้คุณพี่ตั๊ก สิริพรอยู่ยอ
เนื่องด้วยนางแบบว่าเห็นเราว่าเออเราสติสตังค์ไม่ค่อยดี

เหมาะแล้วที่จะใช้นามสกุลนี้เราก็เลย

เราก็ไปอุดหนุนที่ศรีธัญญานี่แหละเอาตังค์ไปบริจาค

หนูสติดีไหมคะ หนูสติดีไหมคะไหนไหนแฟน

ยัง ไม่เจอแฟนพี่เป๊กกี้เลยเนี่ย เดี๋ยวฮะ เออ

พี่ถาพี่ถาเข้ามาในบ้านดีกว่านางน่าจะอยู่ในบ้าน

นางไม่รู้ว่าต้องใช้นางด้วย ไหนพี่ไทยอยู่ไหน
พี่เป๊กวันนี้เห็นผู้สื่อข่าวของเราไหม

คัน เหมาะกับการเป็นแดนเซอร์ของพี่แป๊กไหม รับเพิ่มไหมคะ
หรือรำคาญ เดี๋ยวให้โชว์ลีลานิดนึงก่อน พี่บอกเลยแต่งตัวได้เหมือนหนอนข้างบ้านที่เพิ่งเพิ่ง

โลชั่นก็เอาไม่อยู่คนเนี้ย ไหนไหนแฟนไหนแฟนเป็กกี้ไหนแฟนเป็กกี้ โอ้นี่ก็ขายของจัง
ก็อายอย่างนี้ไง ทุกคนก็อยาก นางไม่แต่งหน้า อะไม่เป็นไรไม่ เห็นหน้าก็ไม่ สวัสดี ค่ะ

เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะฮะที่เราได้เห็นหน้า คน รู้ใจของเป็กกี้นะฮะ แฟนพี่ เป๊ก
อยู่ตรงนี้ ชื่อพี่อะไรคะ ชื่ออะไรคะ

อันนี้คุณถากูลเดี๋ยวแนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านรู้จักก่อน

คบกันนานค่ะพี่เปิ้ลประมาณสามปีกว่ากับสี่ปีแล้วค่ะ

ไม่กล้า ถ้ามีลูกต้องมีลูกให้น่ารักเท่าลูกของพี่เปิ้ล

อิจฉาพี่เปิ้ล อิจฉาครอบครัวอบอุ่นมากจ
พี่เป๊กกี้หนูขอคุยกับแฟนพี่เป๊กกี้หน่อยได้ไหมคะ อย่าอย่าอย่าใจ

อย่าให้ คุยกับแฟนเดี๋ยวหลุด ค่ะ
เชอรี่เขาพร้อมคุยกับแฟนของทุกคนเลยครับ
นึง อะ อะคุย กับแฟนนะขออนุญาตส่งต่อ ค่ะ

อะอะ คงคงจะไม่เลิกครับคงจะอยู่อีกยาวครับผม

เวลาอยู่กับเป๊กกี้เนี่ยตัวจริงเป๊กกี้เป็นคนแบบนี้หรือเปล่า?

ผมอยู่แล้วรู้สึกเหมือนอยู่กับมารนะครับ เอา ฮะ ฮะ

เขาได้กัน โอ้ยตายตาย

กันดีนะ ยินดีด้วยนะครับ

โอเค ขอบคุณมากนะฮะ เป๊กกี้ที่ ขอบคุณ ด้วย นะ

คุณด้วยที่มาที่บ้านนะคะ วันหลังมาใหม่

นี่ ให้เกียรติ นะฮะ จะพาทีมงานไปกินก๋วยเตี๋ยวอาจจะกลับช้านิดนึง โอเค

บ๊ายบาย และนี่ นะฮะ ร้องได้ให้ล้านค่ะ
และนี่นะฮะก็คือเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะฮะที่มาจากศูนย์เลยที่เขาบอกว่าวันหนึ่งมีแค่ ห้า บาท
แล้วเขาใช้ความสามารถของเขาล้วนๆเลยนะครับ ค่ะ
เข้าวงการมาได้แล้วตั้งใจทำงานแบบว่า โอ้ตื่นตีห้านอนตีสองตีสาม
จนสามารถผ่อนบ้านของเขาเนี่ยได้หมดในปีกว่าๆ
ซื้อรถเงินสดทั้งหมดเนี่ยเป็นงานอาชีพที่บริสุทธิ์ที่เกิดจากเกิดจากพรสวรรค์และพร แสวงของเธอจริงๆนะฮะ ใช่
ถ้าใครดูแล้วนะครับทำเอาเป็นตัวอย่าง นี่คือเป็กกี้ศรีธัญญาของเราในวันนี้นะครับ
วันนี้สดจริงถึงตัวลาไปก่อนนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป